จังหวัดอ่างทองค่ะเถ้าแก่ร้านโรงหล่อเนี่ยคือระยะหลังเนี่ยประกอบธุรกิจไม่ค่อยดีก็เลยไปเข้าพิธีครอบครูเพื่อหวังเสริมบารมีแล้วก็ให้ค้าขายกันดีๆเนี่ยนะคะ
แต่ว่าระหว่างทำพิธีคุณดูนะคะกลายเป็นคลิปนี้ค่ะจู่แกก็หัวเราะดังลั่นเลยเดี๋ยวดูคลิปกันหน่อยนะคะ
โอ้เด็กน้อยยืนงงเลยฮะ
งงเลยค่ะนี่แหละเห็นบอกว่าปู่สิงร่างกลางพิธีนะคะคือเท่าแก่คนนี้ชื่อจริงก็คือนายพิเชษค่ะ
เป็นเท่าแก่ร้านโรงหล่อที่อ่างทองนะคะไปทำพิธีครอบครูเสริมสิริมงคล
แฝงร่างคุณพิเชษหัวเราะคุณดูเสียงดังไหม

หลังจากที่เสร็จพิธีอาการดังกล่าวก็สงบลงนะ
ชาวบ้านที่มาทำพิธีเห็นบอกว่าขนลุกไปตามตามกันค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่สวนป่าบ้านเสาห้าอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง
หลังเสร็จพิธีคุณอยากรู้ไหมนักข่าวของเราไปพูดคุยไหม ครับ

คุณพิเชษเล่าบอกว่าตัวเขาเองเป็นเจ้าของโรงงานหล่อสิ่งศักดิ์สิทธิ
เช่นรูปเทพเทวดาพระต่างรูปหงพญานาคส่งขายทั่วประเทศ
แต่ว่าระยะหลังเนี่ยขายของไม่ดีก็เลยหันมาพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์
มาเข้าพิธีครอบครูเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็ธุรกิจจะได้เจริญรุ่งเรือง
คือแกไม่เคยเชื่อเลยนะไอ้เรื่องร่างทรงเนี่ย

จนกระทั่งพ่อปู่บรมครูมาเข้าสิงร่างแกแบบไม่ทันตั้งตัวไม่รู้ตัว
คราวนี้แหละค่ะคุณพิเชษบอกว่าเชื่อสนิทใจเลยนะคะ
บางทีที่เขาพวกร่างทรงอะไรนะเราก็

แต่พอเราก็พอเหมือนว่าพอเราเริ่มมานับถือท่านจริงจัง
แต่ก่อนเราแบบมันเหมือนแบบเวลาท่านมาเนี่ยเราแบบ เหมือนข้างในมันตื้นตันใจนะ
มันเหมือนเป็น ถ้าพูดน้ำตาจะไหลมันเหมือน ท่านคอยดูแลเรานะ
เราเคยอธิษฐานบางทีเราบอกครูบาอาจารย์ถ้าเกิดเราเดือดร้อนเนี่ย โชคลาภ มาแบบ
คือบางคนถูกแสนหนึ่งหนึ่งดีใจนะแต่เราถูกที่สามสี่แสน
ชาวบ้านก็ไม่พลาดนะไปส่องตัวเลขในโอ่งน้ำมนต์สีทองค่ะ
เขาบอกว่าน้ำตาเทียนเนี่ยคล้ายกับพญานาคด้วยนะคะ
คุณดูนะเนี่ยแล้วก็มีเลขปรากฏให้เห็นด้วยค่ะ ครับ